มค่ะนอกจากนั้นนะคะวงการบันเทิงโอ้ยมี หลากหลายเรื่องราวอืม
ได้ข่าวว่าคู่รักเนี่ยเขาอันฟอลโลกันด้วยเหรอพี่แจ๊ค
โอ้โหคุณผู้ชมข่าวแรกนะคะต้องบอกว่าบันเทิงไทยรัฐของเราขอเปิดประเด็นค่ะ
เพราะว่าเราไปส่องดูนะคะในไอจีของคู่รักคู่หนึ่งคุณผู้ชม
คู่รักคู่นี้รักกันมากแล้วก็แต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
คู่รักของพระเอกรุ่นใหญ่นะคะพี่เคลลี่ธนพัฒน์นะคะแล้วก็น้องนายค่ะ
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะคู่นี้เขาเป็นรักต่างวัย
ตอนที่เขาพบรักกันในฮือฮามากนะคะเพราะว่าอายุห่างกันถึงสิบเก้าปีค่ะ
แล้วอย่างที่เห็นในภาพนะคะคือทั้งคู่เข้าสู่ประตูวิวาเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
แต่แล้วก็อย่างที่ทราบเนี่ยแหละค่ะทั้งคู่ก็จะแบบแชะภาพสวีทโมเมนต์ต่าง
ดอกไม้ช่อใหญ่มีให้กันตลอดค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนะคุณผู้ชมเราก็ไปส่องดูในไอจีค่ะ
ภาพนี้ค่ะภาพที่โชว์หน้าจอคือเป็นภาพคู่สุดท้ายนะคะ
โพสต์เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ปลายปีที่แล้ว
นับนิ้วดูนะคะก็คือประมาณจะสามเดือนแล้วคุณผู้ชมค่ะนะคะ
คือเป็นภาพนะคะก่อนปีใหม่ทั้งคู่ไปเที่ยวพัทยาด้วยกัน
ก็ยังลงแคปชงแคปชั่นหวานอยู่เลยค่ะ
เพราะว่าต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตกันนะคะ พี่เคลลี่ก็ทำธุรกิจนะคะ ถ่ายละครกันไปส่วนน้องนายค่ะฝ่ายศรีภรรยาค่ะ ค่ะ

นะคะ อีกภาพหนึ่งคุณผู้ชมบอกว่า หากคุณต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยค่ะ ภาพนี้นะคะ จงพาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่มีแต่คนคิดบวกเท่านั้น อืมเออ

ไม่แต่ว่าวันวาเลนไทยที่ผ่านมาคุณผู้ชมสิบสี่กุมภาปกติเขาจะต้องมีเซอร์ไพรส์ดอกไม้ช่อใหญ่ใช่ไหมคะ

ปรากฏเงียบหายเลยค่ะนะคะมาดูอีกทีก็พี่เคลลี่ลงวันที่สิบห้ากุมภาเป็นแบบว่าทำงานแล้วอะ
แต่ยังติดตามไอจีใช่ในส่วนของแฟนคลับอยู่นะคะ
หรือว่าทั้งคู่จะแค่งอนคุณผู้ชม บันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าค่ะ เรา

ไหน ขอดูซิ ก็เราต้องถามนะ คะเนี่ยส่งไปถามเมื่อเช้าเลยนะคะ
ก็ตามมารยาทนะคะด้วยความที่สนิทสนมกันนะคะ
ก็ถามพี่เคลลี่ไปข้างบนนะอาจจะไม่เห็นไม่ชัด
สอบถามแหละนะคะว่าตกลงแล้วคืองอนกันหรือว่ายังไงนะคะ

ครับ ไว้พี่โทรไปหานะครับพอดีติดงานอยู่ครับ
เรื่องไม่จบเท่านั้นเราก็โทรสอบถามน้องนาย

ปรากฏว่าคุณแม่รับสายค่ะ
น้องนายตอนนี้ติดถ่ายละครอยู่นะคะมีละครสองเรื่องด้วยกัน
คุณแม่ก็ยอมรับเลยนะคะบอกว่าเขางอนกันแหละลูก
เป็นเรื่องปกติของคนใช้ชีวิตคู่นี่แหละค่ะ
แต่ว่าเขายังอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็ยืนยันว่ายังไม่เลิก
แต่ยังไง ก็ตามแต่นะคะแม่บอกว่าถ้ามีอะไรเดี๋ยว อ่า
จะโทรบอกบันเทิงไทยรัฐเลยล่ะค่ะ
จริงที่รายงานเนี่ยนะคะก็มันเป็นแบบ

ไงแล้วหลายคนก็คือไม่อยากให้เลิกกันนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะอาจจะเป็นแค่งอนกันก็ได้
แต่ว่าที่หยิบมาเล่าก็คือแบบว่าโอ้โหสามสี่เดือนแล้วนะ
แต่ว่าคู่นี้ปกติเราเห็นรูปหวานเขาเยอะไง
หลังไม่มีมันก็รู้สึกตะหงิดใจอยู่นิดนึงเหมือนกัน
ก็รอลุ้นกันต่อไปแล้วกันหวังว่าทั้งคู่จะกลับมาคืนดีกันเนาะ
คุณแม่แล้วคุณแม่ก็ยังยืนยัน
กันอย่าเพิ่งนะใจร่มใจร่มก่อนของพวกเรา